อาจารย์เฉลิมชัยเนี่ยออกมาอัดคลิปนะคะ
มีการพูดถึงว่าช็อกโกแลตยี่ห้อหนึ่ง
พร้อมคณะก็เดินทางไปขอโทษอาจารย์เฉลิมชัยโคสิทธิพิพัฒน์
ศิลปินแห่งชาติที่วัดร่องขุนจังหวัดเชียงรายค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้ในบริษัทได้นำภาพวัดร่องขุน
พิมพ์บนกล่องสินค้าผลิตภัณฑ์ขนมช็อกโกแลต
ซึ่งนำเข้าจากต่างประเทศพร้อมระบุว่าจำหน่ายโดยวัดร่องขุ่น
อาจารย์เฉลิมชัยก็ออกมาบอกว่าเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์
อัดคลิปเลยนะคะบอกว่าทนายพี่น้องอะไรต่างเนี่ยเอาเรื่องนี้ไปฟ้องเลย
ผมจะเซ็นให้วัดนี้เป็นวัดของประเทศไทย
เป็นของประชาชนคนไทยเอาไปทำมาหากิน
เข้าบริษัทครอบครัวตัวเองแบบนี้ผิดนะคะบอกว่าไม่เหมาะสม
นายเสวดและคณะก็กล่าวขอโทษพร้อมยอมรับนะคะ
กระทำลงไปเพราะรู้เท่าไม่ถึงการ
เพราะบริษัทได้จำหน่ายผลิตภัณฑ์ชนิดนี้มานานแล้ว
โดยใช้ภาพที่บ่งชี้ถึงวัฒนธรรมไทย
ก็เลยนำภาพของวัดร่องขุนที่มีความงดงามไปประกอบกล่องสินค้า
แล้วก็ตอนนี้หลังจากเป็นเรื่องเป็นราวสั่งเก็บสินค้าทั้งหมด

อาจารย์เฉลิมชัยบอกให้อภัยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ขณะที่นายเสวดแล้วก็เจ้าหน้าที่บริษัท
รับจะนำเงินรายได้ไปบริจาคเพื่อสาธารณกุศล
ซึ่งอาจารย์เฉลิมชัยก็ประสานโรงเรียนการศึกษาคนตาบอดแม่สายอำเภอแม่สาย
เพื่อให้ไปรับเงินบริจาคจากบริษัทเป็นจำนวนเงินห้าแสนบาท
ทำให้เรื่องดังกล่าวได้ข้อยุติแล้วในที่สุดนะคะ ครับ

ขอโทษขอโพยกันไปนะคะแล้วก็มีการเข้าใจกันได้ด้วยดีนะ
ก็อาจจะเป็นความพยายามอยากจะเป็นการช่วยโฆษณา
โดยที่อาจจะไม่ได้มีการไตรตรองสักนิดหนึ่ง

เจตนาไม่ใช่ไม่ดีไม่อยากจะขโมย
เขียนแค่คำว่าวัดร่องขุนแต่แบบไม่ได้เขียนถึงขั้นว่าจำหน่ายโดยวัดร่องขุน

อาจารย์ก็เลยว่าไม่วัดไว้ให้มาทำบุญชมศิลปะ

วัดไม่ได้ขายช็อกโกแลตนะคะแต่เคลียร์กันแล้วนะ คะ ค่ะ